เรื่องดีดีเด็ดรู้แล้วเก็บไว้คนเดียวได้ไง
ของแบบนี้มันต้องรู้แล้วบอกต่อครับ

ไก่ตระก้า

ช่างสร้างสรรค์อะไรขนาดนี้ล่ะครับเนี่ย
ทั้งหมดนี้เป็นผลงานแสนน่าทึ่งของลุงสุชนสุกเกษม
ปราชชาวบ้านผู้เรียนไม่จบปริญญา

ฐกิจพอเพียงมาปรับใช้
จนพลิกแพลงวิชาชีพการเกษตรออกมาได้อย่างหลากหลาย
บนพื้นที่ทำกินหนึ่งไร่
แต่ได้รายได้กลับมาถึงหนึ่งแสนบาทต่อปีครับ
จนหลายคนยกให้เป็นเน็ตไอดอล
แห่งลุ่มแม่น้ำแม่กลองเชียวนะครับ

และสถานที่ที่เรามาในวันนี้ก็คือศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพ่อเพียง
บ้านสารพีจังหวัดสมุทรสงคราม มีลุงสุชน สุกเกษม
เป็นประธานศูนย์การเรียนรู้ของที่นี่ครับ
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็สื่อต่างหรือว่านิตยสารต่าง
เขาก็เลยยกให้ลุงเป็นไอดอลของเขา
ก็เลยทำให้ตรงนี้กลายเป็นแหล่งเรียนรู้ระดับประเทศไปแล้ว
ความคิดพลิกแปลงการทำเกษตรของลุงเนี่ย
ทำให้แต่ละวันมีคนมาเยี่ยมชมงานที่ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง
บ้านสารพีเพียบเลยล่ะครับ
ผลงานแรกที่โดดเด่นของลุงสุชนที่ใครมาที่นี่ก็ต้องมาเรียนรู้
นั่นก็คือการเลี้ยงไก่บนชิงช้าสวรรค์นั่นเองล่ะครับ
ไก่ชิงช้าสวรรค์ก็หมายถึงว่าจริงไก่ก็จะเลี้ยงอยู่ข้างล่าง
แต่ผมเอามาเลี้ยงจับมาเลี้ยงใส่ด้านบน
หมุนเหมือนไกลชิงช้าสวรรค์เหมือนเรานั่งชิงช้าสวรรค์
แต่เป็นไก่ ซึ่งแนวคิดตรงนี้มันเป็นลุงมีพื้นที่แค่ไร่เดียว
อันนี้จะสร้างไปที่อื่นก็ไม่ได้เดี๋ยวเขาด่าเอาเพราะว่าเป็นที่ไม่ใช่พื้นที่ของเรา
พอมองขึ้นไปบนอากาศมันเป็นพื้นที่ของลุงทั้งหมด
ลุงก็เลยสร้างขึ้นมาออกมากลายเป็นชิงช้าสวรรค์
ก็เลยเรียกว่าไก่ชิงช้าสวรรค์
ทีนี้มันไปตรงบริบทส่วนหนึ่งในเรื่องของไก่ก็คือ
ไก่ส่วนใหญ่มันชอบนอนที่สูงอยู่แล้ว
เวลาตอนเย็นเนี่ยเราเลี้ยงไว้เนี่ยมันจะหายไปหมดไปอยู่บนบนต้นไม้หมดเลย
ผมก็เลยมาแปลงเป็นไก่ชิงช้าสวรรค์ไปเลย
เขาชอบอยู่สูงอยู่แล้วเนี่ย
ถึงตอนนี้ไม่แปลกใจว่าเพราะอะไร
ลุงสุชนได้รับยกย่องให้เป็นเน็ตไอดอล
ก็เพราะความอุตสาหะอดทน
ขยันที่จะเรียนรู้ที่จะสร้างสรรค์สิ่งดี
ให้กับตนเองเมื่อประสบความสำเร็จ
ลุงสุชนก็ยังได้ส่งต่อให้กับทุกคน
ที่สนใจมาเรียนรู้ได้อย่างดีเยี่ยมครับ
เรื่องดีดีเด็ดเด็ดแบบนี้
รู้แล้วเก็บไว้คนเดียวได้ไง
ของแบบนี้มันต้องรู้แล้วบอกต่อครับ

ก็โทรศัพท์มาหรือเข้าเฟซบุ๊กนะสุชนสุกเกษม
หรือจะโทรมาตามเบอร์โทรข้างล่างนี่นะ
เจ็ด หลายๆคนมานะก็บอกโอ้โหอยู่แบบลุงชุมชนนี่มีความสุขมาก
เคยเห็นรอยยิ้มของคนมีความสุขแบบนี้เอง
มีหนี้สินสี่ห้าแสนบาทใช้เนื้อที่หนึ่งไร่
เอาโจทย์พระองค์ท่านมาทำไทยจนหนี้สินหมดไป
แล้วก็ไปซื้อต่ออีกหนึ่งไร่หนึ่งล้านข้างหน้านี่แหละ
ถึงบอกว่ายิ้มยังมีความสุขหัวเราะได้เต็มปากนะ

เป็นยังไง นี่
ทึ่งนะ ไก่ลอยฟ้าของจริง ทึ่งใช่ไหม
นี่ไก่ลอยฟ้าคือที่นี่นะคะ
เขาเป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง
แล้วก็สามารถนำไปสร้างเป็นอาชีพเป็นรายได้ได้จริง
แล้วเป็นอาชีพที่น่าภาคภูมิใจด้วย
ใครอยากจะสอบถามข้อมูลหรือว่าอยากจะทดลองทำการเลี้ยงไก่
หรือว่าเศรษฐกิจพอเพียงแบบที่นี่ก็ติดต่อไปได้
ตามที่เราขึ้นให้คุณผู้ชมนั่นเองนะคะ
เห็นแบบนี้ก็ต้องมาบอกต่อดังในรายการตลอดข่าว